คุณผู้ชมคะเราตามให้คุณผู้ชมต่อค่ะรับปากว่าจะตามให้จนจบค่ะ
เรื่องของปัญหาการกักตุลหน้ากากอนามัยว่ามีการกักตุลจริงหรือไม่
หลังจากที่เพจแหม่มโพดำได้ออกมาโพสต์นะคะว่ามีคนใกล้ชิดกับผู้ติดตามรัฐมนตรี
กักตุนหน้ากากอนามัยถึงสองร้อยล้านชิ้นเมื่อรู้ตัวแล้วว่าคนคนนั้นเนี่ย
คือในบอยสอนสุวีผู้ระวีรัฐวัชรีตำรวจไปรวบตัวแต่ในบอยก็บอกว่าเป็นการรู้เท่าไม่ถึงการ
เป็นเพียงในหน้าในการจัดหาหน้ากากอนามัยเท่านั้น
ไม่ได้มีกักตุนไว้ถึงสองร้อยล้านชิ้นแต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องขยายผลเพิ่ม
สิ่งที่ในบอยโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คของตัวเองโพสต์ภาพคู่กับคนนั้นคนนี้
โพสต์ว่าขายหน้ากากอนามัยห้าล้านชิ้นชิ้นละสิบสี่บาทสิ่งต่างเหล่านี้ต้องขยายผลต่อ
ใช่ฮะวันนี้ค่ะทีมข่าวไปถามท่านนายกรัฐมนตรีเลยนะคะ
ว่าจากเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะเอายังไง
ลงโทษยังไงเพราะว่าตอนนี้ค่ะก็คือแน่นอนอะ
ก็พูดพาดพิงถึงว่าเอ๊ะรัฐบาลจะเอายังไงจะปรับคอรมอลเลยไหม
ร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยกระแสโซเชียลโจมตีหนักมากครับ
ประชาชนสังคมโจมตีหนักมากเพราะว่ามีภาพคนใกล้ชิดไปถ่ายรูปผู้ในบอย
ถึงแม้ว่าร้อยเอกธรรมนัฐจะออกมาบอกแล้วว่าไม่รู้จักแล้วก็ตัดออกไปแล้ว
คนติดตามคณะทำงานคนนี้ไม่ให้ทำงานแล้ว
ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ไปไล่ตรวจสอบแล้ว
หกจุดทั้งในกรุงเทพและชนบุรีที่เป็นพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับที่ในบอยโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
มันก็ไม่มีมันก็ไม่ได้เจอหน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้น
ดังนั้นตอนนี้ค่ะก็ต้องเอาผิดที่เอาผิดได้แน่ก็คือตามพรบคอมพิวเตอร์
ในเรื่องของการโพสต์ข้อความอันเป็นเท็จเกินจริงในโลกโซเชียล
ส่วนข้อหาอื่นอยู่ระหว่างการตรวจสอบท่านนายกบอกว่าจะต้องลงโทษหนัก
ขยายผลไปให้หมดใครเกี่ยวข้องด้วยจะต้องเอาให้สุดทางลงโทษตามกฎหมายให้ถึงที่สุดค่ะ
ไม่มีของจริงไหมเขามีของจริงไหม
ก็ไม่มีก็ต้องลงโทษ ได้สิก็นี่เขาฟ้องอีกหกฟ้องไปแล้วมั้ง
เมื่อวานนี้ทางดีอีก็ผมบอกให้ไปดำเนินการตามกฎหมายกำลังดำเนินการฟ้องอยู่นะฟ้องทุกคน เพราะมันผิดอยู่แล้วพรบคอมพิวเตอร์ก็ผิด
มีไหมมี

คือทีนี้ถ้าท่านดูข่าวเรื่องนี้เนี่ยท่านจะต้องพบกับตัวละครเหล่านี้นะครับ
เพื่อท่านจะได้ตามกันถูกนะฮะท่านผู้ชมครับก็คือนายบอยสอนสุวีผู้ระวีรัฐวัชรี
ที่เขาเคยโพสต์อ้างอิงนะหลายคนออกมาชี้แจงยืนยันบางคนไปแจ้งความแล้วนะฮะ
อย่างคุณพีชทองเจือวันนี้ไปแจ้งความแล้วเนี่ยคุณเล็กไอศูนย์ก็ยืนยันไม่เกี่ยวข้อง
ที่เราแกะไปเนี่ยนะฮะก็จะมีทั้งนายพิตินันรักเอียดนะ
นายพันยศอัคระอมรพงศ์อันนี้ก็ต้องไปตามว่าเขาจะเกี่ยวพันธุ์เกี่ยวข้องหรือไม่อะไรยังไง
เคยไปโพสต์ในโกดังในรังต่างเนี่ยเป็นบริษัทแห่งหนึ่ง
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปตามให้ ว่าจะเจอไม่เจอมีอะไรยังไงบ้างนะครับ
ทีนี้ค่ะส่วนคำถามที่ว่านายกรัฐมนตรีจะปรับคอรมอเลยไหม
ในส่วนของรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยค่ะ
นักข่าวก็ถามถามตอนที่ท่านแถลงหลังประชุมคอรมอเสร็จกำลังจะขึ้นรถนะคะ
ท่านก็แค่ถอนหายใจแล้วก็ไม่ตอบอะไรประเด็นนี้นะคะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบข้อมูลในบอยสอนสุวีเนี่ยค่ะ
เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนี่วันนี้เมื่อช่วงเช้า
คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสพนปลือ
หรือกตตรสพนปลือเนี่ยนะคะ นำโดยนายไพโรธประวัติเลิศอุดมประธานกตตร
ผู้กำกับสพนปลือเลยประชุมด่วนกันเลยนะคะ
ประชุมถึงพฤติกรรมของในบอยคนนี้แหละค่ะ
สรุปแล้วที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันให้ปลดในบอย
ออกจากคณะกรรมการกตตรสพนปรือทันที
เหตุผลคือทำให้คณะกรรมการเสียชื่อเสียง
ยืนยันว่าทางคณะกรรมการไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่มีส่วนรู้เห็นกับสิ่งที่ในบอยโพสต์เอาไว้
ที่เกี่ยวกับหน้ากากอนามัย
แล้วก็ไม่สบายใจ ที่ในบอยนำคณะกรรมการไปแอบอ้าง
ดังนั้นปลดเรียบร้อยวันนี้นะคะ

นักข่าวของเราไปที่บ้านของในบอยอีกรอบหนึ่ง

นี่ค่ะบ้านหลังนี้ ก็ไม่เจอตัวไม่เจอใครก็เฝ้าอยู่
น้องสาวของในบอยเข้ามาในบ้านค่ะ มีข้าวกล่องมาสองกล่องค่ะ
บอกว่าเอามาให้ลูกชายกับลูกสาวของในบอย แล้วก็บอกว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าในบอยอยู่ไหน
ไม่ได้มานอนบ้านไม่ได้ติดต่อกันส่วนแป้งแฟนสาวก็ไม่ได้เข้าบ้านมาเช่นเดียวกัน
รอปภหมู่บ้านก็บอกว่าตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้ในบอยก็ไม่ได้เข้ามาในหมู่บ้าน
คือตั้งแต่นำเสนอข่าวไปเมื่อวานแล้วล่ะค่ะที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่บ้าน
นำตัวในบอยไปสอบปากคำมาถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติในพื้นที่กรุงเทพนะคะ

ทีนี้ค่ะตามแผนผังที่คุณภาคภูมิให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
คนนี้ก็ต้องขยายผลต่อที่ในบอยสอนสุวีโพสต์ภาพคู่
ถ่ายภาพแบบกอดคอกันเลยนะกับนายพันยศอัคระอมรพงศ์
ประธานยุทธศาสตร์พรรคพระราดรภาพ
ต้องไปตามว่าเขารู้จักกับนายบอยได้ยังไง
เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของการโพสต์หน้ากากอนามัยไหมนี่ค่ะ
นี่นะคะภาพนี้นะคะก็เป็นคนที่ในบอยถ่ายรูปด้วยอะ
แล้วเมื่อวานนี้ตำรวจก็เอาหมายค้นไปค้นบริษัทเลยที่บอกคุณผู้ชมไปอะค่ะ
เงียบไม่มีใครเปิดประตูให้ตำรวจเอาหมายค้นไปไม่ยอมเปิดประตูให้
จะต้องเอาบันไดไปโอ้โหแทบปีนเข้าไปสุดท้ายก็มีคนออกมาเปิดให้
เพื่อเข้าไปตรวจสอบในบริษัทวันนี้เนี่ยนายพันยศออกมาเปิดเผยอีกรอบหนึ่ง
เมื่อวานก็ให้สัมภาษณ์ไปรอบนึงแล้วนะคะวันนี้ก็มาย้ำอีกทีว่า
รู้จักกับในบอยไม่ถึงเดือนรู้จักผ่านผู้ใหญ่คนหนึ่ง
มาปรึกษาเกี่ยวกับการจัดหาหน้ากากอนามัยที่ตัวเองประสานงานจัดหาหน้ากากอนามัยให้กับชาวจีน
แล้วก็สามารถทำได้สำเร็จ ส่วนในบอยที่มีการสดผ่านเฟซบุ๊ก
ว่ามีหน้ากากอนามัยมากถึงสองร้อยล้านชิ้น ตัวนายพันยศบอกว่า
เป็นบริษัทของนายพันยศจริงที่มีการโพสต์ว่าเนี่ยมีกล่องหน้ากากอนามัยอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ไม่ได้มีมากถึงสองร้อยล้านชิ้นแน่นอน วันแรกที่รู้จักกับในบอยก็คือวันที่มีรูปถ่าย
ร่วมกันในโรงแรมแห่งหนึ่งอะค่ะที่ในบอยโพสต์เอาไว้อันนั้นเนี่ย
เขาบอกรู้จักกันวันแรกเลยก็ไปคุยธุรกิจหน้ากากอนามัยกันจริง
มีนักธุรกิจชาวจีนมาติดต่อซื้อขายแล้วก็จะนำไปบริจาค
พันยศบอกว่าตัวเองเป็นคนกลางในการประสานงานให้เท่านั้น
เรื่องจริงครับว่าเป็นการพูดคุยเรื่องหน้ากากอนามัยจริงนะครับ
แล้วก็เป็นวันแรกที่ผมได้รู้จักทางคุณบอยนะครับ
เพราะว่าคุณบอยเนี่ยก็ชวนออกไปทานข้าวกันนะครับ
หลังจากที่มีการคุยคุยธุระกันเบื้องต้นแล้วนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
ที่คนทำหน้าที่ในหน้าหรือต้องการที่จะพรีเซนต์ตัวเองว่า
ตัวเองเป็นนักขายที่เก่งกาดกว่าคนอื่นนะครับหรือว่าเป็นการเป็นการตลาดในส่วนตัวของเขานะครับ
แต่เพียงแค่ว่าเขาผิดตรงที่ว่าเอาไปเอาไปโพสต์นะครับ
มันก็เลยดูเหมือนกับว่าเป็นการนำข้อความเท็จนะครับ
หรือว่าสิ่งที่ไม่เป็นความจริงเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
อืมซึ่งในบริษัทไทยเฮลท์ที่ตำรวจนำหมายค้นไปตรวจสอบเมื่อวาน
ถามว่ามีหน้ากากอนามัยไหมก็มีอยู่จำนวนนึงอะ
แต่เขาก็บอกว่าเขาเก็บไว้ให้พนักงานของบริษัทเขาเท่านั้น
ก็เป็นสิทธิ์ที่จะชี้แจงต่างกันได้นะฮะ
แต่รายงานล่าสุดตำรวจบอกว่าเอาให้ชัดเนี่ย
เดี๋ยวไปไล่ตรวจสอบเส้นทางการเงินของแต่ละคน อันนี้จะชัดเลย
ก็จะรู้เลยว่าใครกันรู้จักมากรู้จักน้อยรู้จักไม่รู้จัก
คนกลางคนริม คนใช้ขอบอะไรก็ว่ากันไปนะครับ